กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้มีการ เดินขบวนเข้ามานะครับ
ว่าขอให้ผู้ชุมนุมนะครับถอยออกไปก่อนเพราะว่าจุดนี้เป็นจุด
เป็นจุดที่ห้ามให้มีการชุมนุมในระยะห้าสิบเมตรนะครับแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
แล้วก็ยังมีการปักหลักแล้วก็ขอเจรจาเพื่อจะขอคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจว่า
จะเข้ามายังบริเวณแยกเกียรติกายเพื่อมุ่งหน้าไปยังอาคารรัฐสภานะครับ นะครับ
นะครับตำรวจได้มีการประกาศอยู่ตลอดเวลานะครับว่าจุด
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ห้ามมีการชุมนุมนะครับ อ่าแล้วก็ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ก็ยังมีการพยายามที่จะเข้ามานะครับตำรวจก็ได้มีการฉีดน้ำใส่หลายครั้งนะครับ
ซึ่งรอบแรกแรกนะครับจะเป็นน้ำเปล่านะครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำที่ผสมกับสีนะครับแล้วก็เป็นน้ำที่มีสารเคมีนะครับ
จนทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ที่ใช้ร่มในการกันน้ำนะครับต้องต้องถอยร่นออกไปนะครับ
เพราะว่า น้ำที่ผสมสารเคมีนะครับค่อนข้างที่จะแสบมากนะครับ
ตำรวจตำรวจควบคุมฝุงชนบางนายนะครับที่ไม่ได้ใส่หน้ากากกันน้ำนะครับ
ก็ถูกก็ถูกอ่าละอองน้ำครับจนทำให้แสบตาแล้วก็
ทำให้ถอยออกไปเหมือนกันนะครับต้องไปใส่อุปกรณ์
ซึ่งณตอนนี้ครับบริเวณด้านหน้าที่มีการกันพื้นที่อยู่ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
บริเวณด้านในครับจะเป็นสี่แยกเกียรติกายนะครับ
ส่วนด้านนอกจะเป็นถนนประชาราชซึ่งมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมาประชิดอยู่ตรงบริเวณรถบัสที่มีการเอามา กั้นทางไว้นะครับ
ซึ่ง มีจำนวนหลายชั้นนะครับจุดที่มีการสกัดตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถบัตรมี รวดหนามนะครับมีแบรีเออร์เหล็กนะครับต่างนะครับ
มัดด้วยลวดสลิงนะครับหลายชั้นมากนะครับที่กันผู้ชุมนุมอยู่ณบริเวณนี้นะครับ
ส่วนผู้ชุมนุมนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณด้านนอกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ได้มีการประชิดเข้ามาเรื่อยนะครับ
แล้วก็มีการประกาศว่า ตำรวจอย่าฉีดน้ำใส่ประชาชนนะครับ
เพราะว่าประชาชนนั้นมามีเพียงสองมือเท่านั้นนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นจะเป็นจุดที่ มีรถฉีดน้ำอยู่จำนวนสองคันนะครับ
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าจุดที่มีการสกัดตอนนี้นะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศสดสดบริเวณแยกเกียรติกายนะครับบริเวณน้ำน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านด้านล่างนะครับ
น้ำเนี่ยครับจะเป็นน้ำผสมสีน้ำเงินนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นบางส่วนก็จะเป็นน้ำผสมสารเคมีนะครับที่ตำรวจได้มีการฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ซึ่งณเวลานี้ด้านหลังของผมครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าอ่า
ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับได้มีการตั้งโล่เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะมีอยู่หลายกองร้อยนะครับมีอ่า
ตำรวจก็ได้มีการประกาศเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดนะครับว่าขอให้ผู้ชุมนุมอยู่ในความสงบขอให้ผู้ชุมนุมถอยออกไปจากจุดที่มีการห้ามชุมนุมในระยะห้าสิบเมตร
ซึ่งเป็นจุดที่ตามกฎหมายแล้วห้ามให้มีการชุมนุมนะครับ
ตำรวจจะมีการประกาศแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งตำรวจได้มีการประกาศหลายครั้งมากนะครับ

ถ้าหากกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ถอยออกไปนะครับ
ก็จะมีการฉีดน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งบริเวณด้านนอกกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการเจรจาตะโกนกลับมาตลอดว่า
ขอตำรวจอย่าฉีดน้ำใส่ประชาชนนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ

กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเข้ามาประชิดเรื่อยนะครับ
เพื่อจะเข้าไปในอาคารรัฐสภานะครับ
แต่ตำรวจก็ได้มีการกั้นตรงนี้ไว้นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ากำลังตำรวจนะครับจะมีจะมีสองชั้นนะครับ
ชั้นหน้าจะมีรถน้ำจอดอยู่สองคัน
พร้อมกับตำรวจจำนวนหนึ่งที่ประจำการอยู่สองฝากอยู่สองอยู่สองฝั่งของรถน้ำนะครับ
ส่วนด้านหลังจะมีตำรวจประจำการอยู่อีกจำนวนมากนะครับ
ที่อีกชั้นหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณกลางแยกเกียรติกายนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณแยกเกียรติกายนะครับ
บริเวณด้านนอกก็จะมีเวทีของมวลชนนะครับ
ที่มีการสลับกันขึ้นปลาใสตลอดเวลา
เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจนะครับอย่าฉีดน้ำใส่ประชาชนอีกนะครับ
ว่าประชาชนนะครับมีเพียงมีเพียงสองมือกับร่มเท่านั้นนะครับ
ที่เป็นอาวุธในการป้องกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับบริเวณด้านนอกก็จะ
บริเวณด้านนอกที่ด้านนอกรถหนามตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามวลชนนะครับ อ่าได้เข้ามา
บริเวณจุดที่มีการสกัดตรงนี้นะครับ
อยู่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภานะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับ
ทางตำรวจนะครับได้พยายามใช้ น้ำนะครับล้างหน้านะครับ
เช่นเดียวกับทางกลุ่มของผู้ชุมนุมนะครับในตอนนี้นะครับ
ได้มีการถอยล่นออกไปจาก บริเวณ

ซึ่งตอนทางตอนนี้นะครับทางแนว

ทางแนว ของสื่อมวลชนนะครับ ได้มีการโดนทั้งแก๊สน้ำตานะครับ
แล้วก็ผู้ควันนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มีการถอยล่นมาอยู่บริเวณหน้ารัฐสภาแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้ครับทางทีมข่าวนะครับได้ โดนละอองของแก๊สน้ำตาเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับได้มีการสั่งถอยล่นมาอยู่บริเวณหลังแนวของรถ ฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับ จะมีการประกาศยกระดับนะครับ การจะสลาย การชุมนุมนะครับ
ด้วยการใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตานะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะมีสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณหลังแนวนะครับ
ซึ่งไม่ไกลจากแท่นปูนแบรีเออร์นะครับก็โดนควันหลงจากทั้งแก๊สน้ำตาและก็พลุควันนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับได้ถอยล่นมา หน้าอาคารรัฐสภาแล้วครับซึ่งตอนนี้ครับ ทาง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ยังคงเก็บภาพบรรยากาศสดๆให้ทางคุณผู้ชมได้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางตำรวจหลายนายนะครับก็โดน เรียกได้ว่าเป็น ควันหลงนะครับจากแนว ที่อยู่บริเวณแนวกั้นนะครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ทางทีมข่าวของเรานะครับอยู่บริเวณ หลังแนวกั้นนะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับเรียกได้ว่าทุกคนนะครับ ทั้งสื่อมวลชนและตำรวจรวมถึงมวลชนนะครับก็ได้ถอยร่นออกจากแนวรั้ว แบรีเออร์ปูนนะครับและรั้วลวดหนามเนี่ยออกมาอยู่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับได้พยายามเจรจานะครับขอให้
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับถอยออกไปจากแนวนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้นะครับรถน้ำนะครับก็ยังคง ปักหลักนะครับรอฟังคำสั่งนะครับหากจะต้องฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอีกครั้งนะครับเพื่อให้ผู้ชุมนุมนะครับยุติการที่จะรื้อแนวกั้น หรือ ทำลายแนวรั้วเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางตำรวจควบคุม
ฝูงชนที่ถูกแก๊สน้ำตาและ ควันหลงจาก ผู้ควันนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ใช้น้ำเปล่าครับพยายามล้างหน้าซึ่งตอนนี้ครับทางตำรวจควบคุมฝูงชนได้ได้นำน้ำเปล่านะครับมาล้างหน้าให้กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราและพยายามบอกว่าไม่ให้ เอามือถูที่ใบหน้านะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับได้ถอยล่นมา อยู่บริเวณ

ขอให้ทาง ผู้ชุมนุมนะครับ หยุดการกระทำที่จะทำลายแนวกั้นหรือฝ่าแนวกั้นเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะพังรั้วนะครับจึงต้องมีการประกาศเพื่อจะยกระดับ ที่จะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับหยุดการกระทำดังกล่าวนะครับซึ่ง ตอนนี้ครับทางตำรวจควบคุมฝูงชนประมาณสามกองร้อยนะครับได้ถอยออกมาจากแนวกั้นไกลออกมาประมาณเจ็ดสิบเมตรแล้วครับซึ่งบริเวณ ทางหน้า
มีตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ มีทางปืนลูกซองที่บรรจุทั้งแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางนะครับหากทางผู้ชุมนุมนะครับยังไม่ ทำตามข้อตกลงที่ทางพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบรองผู้บังคับ การตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับได้พยายามเจรจานะครับขอให้หยุดทำลาย รั้วรวดหนามและแนวกั้นนะครับก็จะมีการ

ประชุมร่วม ทั้งสองสภาอยู่นะครับถึงการพิจารณา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งกลุ่มราษฎรนะครับได้เดินทางมาปักหลักที่บริเวณ รอบอาคารรัฐสภาซึ่งทางจุดที่ผมอยู่ในตอนนี้ครับคือบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาทางฝั่งของสมาชิกวุฒิสภานะครับที่เป็น กลุ่มราษฎรเนี่ยจากจังหวัดปทุมธานีครับ ที่มาปักหลักอยู่บริเวณนี้ครับส่วนทางด้าน
ซึ่งอยู่ออกไปทางฝั่งถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับ ก็ มี ทางกลุ่มราษฎรที่มาจากฝั่งนนทบุรีนะครับ ก็เดินทางมาปักหลักอยู่บริเวณนั้นซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็มีการ ประกาศที่จะ สลายการชุมนุมนะครับหากทางมวลชนนะครับไม่รับฟังและทำตามทางข้อเสนอที่ทางตำรวจเนี่ยได้พยายามที่จะเจรจานะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ที่บริเวณหลัง แนวนะครับ ซึ่งในตอนนี้ทางรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็ยังคงอยู่ ที่บริเวณประชิด แนวแท่นแบรีเออร์นะครับเพื่อเตรียมที่จะรอรับฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับทางตำรวจนะครับขอให้สื่อมวลชนนะครับอยู่บริเวณ ฝั่งซ้ายและขวาที่เป็นบาทวิถี
ขอให้ อยู่บริเวณนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับโดยที่ไม่ให้ลงมาอยู่บริเวณถนนนะครับหรือหากจะอยู่บริเวณถนนนะครับก็ต้องอยู่ไกลจากแนวกั้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาฝั่งบริษัทบุญรอดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางขวามือนะครับ
ขอบคุณคุณคารินด้วยนะคะย้ำว่าจุดที่คุณคารินอยู่นะคะก่อนหน้านี้ค่ะมีการฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตา เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะจะอยู่แนว barrier เนี่ยจะอยู่บริเวณกลางแยกพอดีหลัง จากที่มีการฉีดน้ำออกไปนะคะกลุ่ม ผู้ชุมนุมถอยร่นเล็กน้อยเช่นเดียวกับกลุ่ม เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมแก๊สน้ำตา อืมค่ะ ค่ะเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็ถอย

บางโพแทน แล้วก็มีรายงานว่าสวอีกประมาณ สามสิบ คนจะลงเรือที่ท่าเรือตรงรัฐสภา เพื่อออกไปที่อื่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว รอติดตามกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ